แล้วก็เข้าวัดเดียวกันตั้งศพสวดในวัดเดียวกันเลย
เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
คือญาติเศร้าใจแล้วก็คลางแคลงใจเหลือเกิน
ว่าเกิดจากอาการข้างเคียงของวัคซีนหรือเปล่านะครับ
คือทีมข่าวของเรานะฮะเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
วัดแห่งนี้ก็คือวัดหนามแดงที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
นี่ฮะศพแรกเป็นนักเรียนชายชั้นมสามเองคุณ
นะครับอายุสิบห้าปีตั้งสวดอยู่ที่สาราเรือนไทยนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของญาติแล้วก็เพื่อนที่มาร่วมงานนะครับ
จากการพูดคุยกับนางจุธาทิพย์นาโมอายุ สี่สิบหก ปี ผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าหลานชายเดินทางไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์
คือน้องเขาได้ไฟเซอร์สองเข็มนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะไปโรงเรียน
เข็มแรกฉีดไปเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนหลังกลับบ้านมา
หลานชายมีอาการข้างเคียงคือมีไข้หอบเหนื่อยทานได้น้อยน้ำหนักลด

ต่อมาหลานชายไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ทีนี้แหละครับเข็มนี่แหละนะเดินทางกลับบ้านเนี่ย
จู่หลานมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ก็เลยพาไปหาหมอแต่อาการไม่ดีขึ้น
แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ

เบาหวานค่ะแล้วก็ เลือดเป็นกฎ

ที่ทำให้เสียชีวิต ใช่ค่ะ
น้องแบบรวดเร็วแบบ
มันรวดเร็วมากอะค่ะมันตั้งตัวไม่ติด
คือมันกระทันหันมากอะค่ะมันรวดเร็วเกินไป
สำหรับเด็กที่แบบเราไม่เห็นอาการที่เขาเป็นมาก่อน
ตัวคุณป้าบอกจริงหลานชายก็ถึงแม้จะมีน้ำหนักตัวเยอะนะ
แต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับเลยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรมาก่อน
แคลงใจสาเหตุการเสียชีวิตนี่แหละ

ส่วนอีกสองศพก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะคุณนะ
ศพหนึ่งเป็นพนักงานชายนะฮะ
วัยยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ
เข็มสองฉีดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ฉีดมาได้สิบสามวันนะครับก็เสียชีวิตนะฮะ
คุณหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากระบบร่างกายล้มเหลว

แน่นอนครับทางครอบครัวทางญาติก็ติดใจสงสัยเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะน้องเขายังแข็งแรงดีอยู่นะครับ
ส่วนศพที่สามที่ตั้งสวดอยู่ภายในวัดเดียวกัน
ก็เป็นชายอายุ ยี่สิบหก ปีคุณ
น้องนักศึกษาเพิ่งจบเองเพิ่งจบมีอนาคตไกลอยู่เลยนะฮะ
เสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ
น้องคนนี้เป็นการฉีดแบบไข้คุณฉีดซิโนแวคมาเข็มแรก
และเข็มสองเนี่ยฉีดโมเดอร์น่าแล้วนะนะครับ
กลับบ้านไม่ถึงครึ่งวันเสียชีวิตทันทีนะฮะ
คุณหมอก็บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือสภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะญาติพี่น้องของทั้งสามราย
ตั้งข้อสงสัยข้อข้องใจว่าสาเหตุ
มาจากผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์
จากการรับวัคซีนยี่ห้อต่างหรือเปล่านะครับ

หลังรับวัคซีนแล้วก็ร่างกายของทั้งสามแข็งแรงอยู่เลย
ญาติพี่น้องบอกว่าตอนนี้นอนไก่หน้าผากเลยนะ
กลุ้มใจไม่รู้จะร้องเรียนที่ไหน
หรือจะให้ใครตรวจสอบได้อีกนะครับ
ก็คงต้องร้องเรียนสปสชนะคุณนะ

หลังจากนี้ว่าสุดท้ายเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่อย่างไร